คุณผู้ชมครับมังกรโคโมโดนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์สัญลักษณ์สำคัญของอินโดนีเซียนะครับ

แต่ว่าจำนวนของมังกรโคโมโดปัจจุบันนี้ลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องครับ
ทางการจึงต้องมีการวางมาตรการในการป้องกันและก็อนุรักษ์เอาไว้
รวมทั้งเปิดเกาะให้บรรดานักท่องเที่ยวนั้นได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชั่วโมงจากชายฝั่งเมืองลาบวนบาโจประเทศอินโดนีเซีย
เราโดยสารเรือออกจากฝั่งถึงเกาะรินจา
หนึ่งในเกาะเพียงไม่กี่แห่งของโลก
ที่ยังคงหลงเหลือมังกรโคโมโดอาศัยอยู่
มังกรโคโมโดเป็นสัตว์เลื้อยคานขนาดใหญ่

มีน้ำหนักตัวเฉลี่ยเมื่อโตเต็มที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม
มีความยาวจากหัวถึงหางกว่า สอง เมตร
เชื่อกันว่ามังกรคุโมโดเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่โบราณ
โดยคริสตินบิงค์จากมหาวิทยาลัยโตรอนโตมิซิสซอก้า
และทีมนักวิจัยของเธอเปิดเผยว่า
ลักษณะฟันของมังกรโคโมโดมีความคล้ายคลึงกับฟันของไดโนเสาร์กินเนื้อหลายสายพันธุ์

ที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะครับ
และถึงแม้ในตอนนี้มันจะยังคงมีชีวิตอยู่

หนทางเพียงไม่กี่อย่างที่มนุษย์สามารถทำได้

ให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ในอนาคตครับ

หนึ่งในเจ้าหน้าที่ประจำอุทยานแห่งชาติโคโมโด

เพื่อชมวิถีธรรมชาติของมังกรโคโมโดบอกว่า

คือการปกป้องทั้งมังกรโคโมโด
รวมทั้งป้องกันภัยอันตราย
สัตว์ชนิดนี้อาจจะทำร้ายนักท่องเที่ยวได้
หลุมที่เห็นอยู่นี้คือรังของมังกรโคโมโดตัวเมีย

โคโมโดจะมีการวางไข่ทุกปี

ที่จะสามารถฟักและเติบโตเป็นโคโมโดเต็มวัยได้

จะออกไข่ปีละประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ฟอง
โดยในจำนวนนี้จะมีโอกาสรอดเป็นโคโมโดได้
เพียง สามถึงสี่ ฟอง หรือประมาณร้อยละสิบ
ซึ่งปัจจัยหลักของการมีชีวิตรอดของลูกโคโมโด
ไม่ได้ขึ้นอยู่เพียงแค่ความแข็งแรงของแต่ละตัวเท่านั้น

และการรอดจากการเป็นอาหารของสัตว์อื่น
รวมทั้งรอดจากการถูกกินกันเองด้วย
ปัจจุบันคาดการณ์ว่าน่าจะมีประชากรโคโมโด
บนเกาะรินจาแห่งนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย ตัว
ขณะที่มีการประเมินว่าน่าจะมีจำนวนมังกรโคโมโด
ในเกาะอื่นภายในอุทยานประมาณ ห้าพัน ตัว
ซึ่งก็เป็นภารกิจหลักของเจ้าหน้าที่พิทักษ์โคโมโด
หรือเรนเจอร์ในการปกป้องมังกรโคโมโด

คือการดูแลสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่บนเกาะ
กวางควายป่าหรือแม้กระทั่งลิง

เนื่องจากสัตว์เหล่านี้เป็นอาหารของมังกรโคโมโด
และหากพวกมันหายไปจากเกาะ
มังกรโคโมโดก็จะหันมากินกันเอง
ซึ่งจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
จุดชมวิวบนเขาในเกาะรินจา
อับดุลรมานเปิดเผยชีวิตการทำงาน
ในฐานะผู้พิทักษ์โคโมโดมานานนับสิบสิบปี

จะต้องอาศัยอยู่บนเกาะมากกว่าอยู่ที่บ้าน
แต่เขาก็รู้สึกภูมิใจในการทำหน้าที่ของตัวเอง
เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารักงานนี้
เพราะเขาภูมิใจที่ได้ปกป้องสัตว์ป่า
ให้มีชีวิตอยู่ต่อไปโดยไม่ศูนย์พันธุ์
เนื่องจากเขาไม่ต้องการให้สัตว์ป่าเหล่านี้
หลงเหลือเพียงแค่ในรูปภาพหรือในภาพยนตร์
แต่เขาอยากให้คนรุ่นหลังได้เห็นมังกรโคโมโด
รวมถึงธรรมชาติที่สวยงามเช่นนี้
ด้วยตาของพวกเขาเอง
จอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน